หนึ่งเรื่องราวที่จะพาไปดูเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ช่วยเหลือสัตว์ร่วมโลกค่ะคุณผู้ชมมีแม่แมวแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่ง
ลงไปนานสี่วันแล้วนะคะงานนี้ก็ต้องเร่งช่วยเหลือกันแหละ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นภายในโรงเรียนบ้านโนนตูมนะคะอยู่หมู่สิบสองตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วคุณดูดิ
แท้งสูงมากลึกมากโอ้ยคุณคุณเห็นเห็นแมวแล้วใช่ไหม
สีมอมแล้วอะค่ะคุณแม่แมวไม่รู้เหมือนกันว่ามันเดินอีท่าไหน
แต่มันพลัดตกลงไปในแท้งน้ำเก่าของโรงเรียนดิฉันคิดว่ามันน่าจะเดินอยู่บนหลังคาคุณนึกออกไหม
แล้วเป็นจังหวะแบบเดินเดินแล้วจะกระโดดข้ามอะแล้วมันไม่พ้นมันพวดลงไปในแท้งอะ
ก็เลยตกลงไปในนั้นนะโชคดีมากที่มีผู้ปกครองมาแจ้งคุณครูว่าได้ยินเสียงแมวร้องออกมาจากแท้งน้ำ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
ด้วยการนำเชือกบ่วงเชือกไปคล้องแมวค่ะคุณ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ดู
ท้ายก็เอาแม่แมวขึ้นมาได้แบบนี้ยังไงก็ตาม
ไม่ต้องตกใจคือแม่แมวตัวนี้เขามีเจ้าของ

ต้องห่วงตอนนี้น้องกลับบ้านเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
เจ้าของแมวชื่อว่าคุณวิภาวนีศรีสินนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าแมวตัวนี้ชื่อว่าเจ้าน้ำมนต์ค่ะ
น้ำมนต์เนี่ยเมื่อสามถึงสี่วันก่อนเนี่ย
หายจากบ้านไปแล้วก็ทิ้งลูกสามตัวอยู่บ้าน
เจ้าของก็งงแม่หายไปไหนทิ้งลูกไว้บ้านใช่ไหมคะ
แล้วจู่โอ้โหเอาจริงก็เพิ่งมารู้ว่า
ตกลงไปในนั้นคิดว่าอุบัติเหตุรถชนตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอาเป็นว่างานนี้แม่แมวปลอดภัยนะคะ
ได้กลับบ้านไปหาลูกนะคะต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็
พลเมืองดีที่แจ้งข่าวในการช่วยเหลือแม่แมว

โอ้โหโอ้โหมีตัวหนึ่งสามสีอะ คุณดูนี่

เออเหมือนโคนี่แล้วก็เหมือนทองขาวเลย
แมวผมที่บ้านชื่อทองขาวตัวโคนี่ตัว

ใช่ ใช่ เป็นน้ำตาลทองทอง โอ้สามตัวพอดีเลยอะน่ารักจังเลย
นี่เอาเป็นว่าไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขากลับคืนสู่เจ้าของแล้วเนี่ย
ไปถึงก็หิวเนอะ กินอาหารเลย มันหายไปกี่วัน แล้วครับเนี่ย กินเลย
แต่เวลาแมวตกในแท้งน้ำเราสังเกตได้จากเสียงนะมันจะร้องไงนะ

แล้วถ้าเข้าไปอยู่ในโอ่งอะ
แล้วถ้า

แมว แมว โหย

เอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวดีที่ทำให้เรายิ้มได้วันนี้ละกัน
เนี่ยยิ้มได้ก็ตอนนี้แหละ